ก็เลยอยากมีทีวีที่สามารถโชว์รูปของเราได้ในบ้านรูป
เออ ก็ได้มาแสดงผลงานนะศิลปะ คุณสามีเขามีกล้องดีถ่ายรูปดีก็ ต้องเอามาอวดหน่อย จ้ะใช่ครับเออคิดว่ามันจะตอบโจทย์ชีวิตคู่เรายังไงบ้างคะกับคุณลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าง เออ จริงจริงๆแล้วก็เหมือนว่า
ก็จะมีรูปครอบครัวอยู่กลางบ้านนะฮะเวลาปิดทีวีแล้วก็จะมีรูปเราขึ้นมาอะไร
มันก็ทำให้ครอบครัวอบอุ่นใช่ เดี๋ยวมี

แล้วฮะว่าอยากได้ ครับผม ค่ะ ฮะ ใช่ช่วงนี้ช่วงนี้ค่ะช่วงนี้ออกงานนิดนึงจริงๆก็

เพราะว่าเราก็อยากให้ลูกได้ไปอยู่กับธรรมชาติเยอะอะไรอย่างนี้ครับ
พาไปตลอด อ่า ค่ะมี คนแซวบอกว่าเป็นทริปพักใจ อุ้ยไม่ได้พักเอ้ย
ไม่ได้พักใจ ไปทำไปทำงานจริงเพราะต้องไปประชุมต้องอะไรหลายอย่าง
มัน จะเข้าหน้า high แล้วเนาะเราก็ต้องไปดูแลธุรกิจนิดนึงครับใช่ครับ

ที่ยวกันได้ครับ ที่นู่นปาย อากาศดีค่ะ อากาศดีมากเขียวน่าเที่ยวค่ะ

อืม ลูกค้า เยอะไหมฮะ พี่แอน พี่พี่แอนดูในคอมเมนต์บ้างไหมคะจะม

ไม่ต้องทีมใครหรอกค่ะ เราไม่ได้เป็นทีมใคร

ก็มันร้อนอะ กรุงเทพอากาศมันไม่ดี

แล้วก็แต่อย่างที่บอกคือคือจริง ๆ ไปตั้งใจมาเป็น

ไปดูงานเพราะจะมีวิลล่าสร้างใหม่อะไรใหม่ด้วย
ก็เลยต้องขึ้นไปดูงานนะคะ ครับ ไม่ได้หนีร้อนจากอะไรตรงนี้ใช่ไหมคะ?

คุณกุ้งเขาออกมาสัมภาษณ์ว่าเออเขาอยากให้เรา

ค่ะก็อันนี้นะคะต้องต้องต้องบอกว่า
ก็ยังยืนยันตามความรู้สึกเดิมนะคะ

เพียงแต่ว่าการที่เราออกมาพูดเนี่ย

เรารักเพื่อนอะเนาะเราก็เราก็

อาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจใครบางคน

สำหรับถ้อยคำบางคำที่เขารู้สึกว่า
แรงเกินไปนะคะแต่แอนต้องยืนยัน

เราแบบมีการส่งข้อความไปขอโทษ

ก็ค่ะแต่ว่าก็คือ

ข้อความมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า

เราก็มีความสัมพันธ์ประมาณนึงกับ
ครอบครัวทางน้องสาวหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เราก็ได้โทรไป

ขอโทษเป็นการส่วนตัวว่า ขอโทษที่ทำ
อาจจะพูดใช้คำใช้คำที่รุนแรง

เราก็รู้สึกว่าโอเคในเมื่อเราได้รับข่าวสาร

รู้สึกว่าเราทำไปแล้วเราพูดไปแล้วเราก็
ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำเราอาจจะไม่ได้
รู้ทั้งหมดเขาอาจจะมีอะไรอยากชี้แจง เราก็

ตัว ทางเขาว่าไงบ้างคะหลังจากที่เราขอโทษไปแล้ว ไม่ค่ะก็ก็

ได้พูดไปหมดแล้วอะค่ะก็วันนี้ก็เพื่อ
ตอนนั้นและวันนี้ก็น่า ที่จะโอเค
แอนพูดมาจากความรู้สึกและความ
เราได้เรารู้สึกแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราห้ามความรู้สึกเราไม่ได้นะ

เราไม่มีเวลามานั่งว่าจะเป็นยังไงเราเอา
เราก็ต้องเอาทุกอย่างเอาพลังงานเอาทุกอย่างไปเลี้ยงลูกดีกว่า คือ

คือเขาเขาก็ต้องเหนื่อยเลี้ยงลูกแล้วก็ต้องมานั่ง

ตอนเลี้ยงลูกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าสงสารเขา

เพราะว่าเราอยากมีจิตใจที่สดใสล่าเริง

พยายามที่จะไม่ได้รับรู้ข่าวสารอะไร
แล้วเราก็จะเลี้ยงลูกของเราไปครับ

เราไม่น่าออกมาพูดแทนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าโกรธขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็

มันก็คือเพื่อนเนาะ อืม
คุยกับ เพื่อนไหมฮะหลังจากแต่ว่า บางข่าวก็บอกว่าฝ่ายเพื่อนเราก็เหมือน
มีเป็นมีมีความผิดอะไรบ้าง

อันนี้เราเอาจากข้อมูลที่เราได้รับรู้และความรู้สึกของเรา
นะคะค่ะ ได้คุยกับเจนนี่ไหม

แต่ก็ไม่ได้คุยเรื่องทั้งหมดไม่ได้คุยอะไรแล้วค่ะ
ถือว่าแอนว่ามันมันนานแล้วอะค่ะ

ทุกคนก็ต่างคนก็พยายามที่จะเดินหน้ากับชีวิตของตัวเองทั้งหมดแล้ว

ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีงานของเจนสุดาก็พยายามชวนกันไป

เราก็ต้องอยากให้เขากลับมา รวมตัวกันอยู่ด้วยกัน เราเคยเป็นแบบมีความสุขเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข
ก็อย่างที่บอกวันเวลามันก็จะช่วยค่ะ

ตอนนี้ค่อนข้างสงบแล้วค่ะทุกคนก็กลับไปใช้ชีวิตตามเดิม
อืมนะคะ ในกลุ่มยังคุยกันสนุกสนานเหมือนเดิมไหมคะในไลน์ในอะไร ไม่ได้มีสมาชิกหายไป ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่ค่ะ คุณป้า

ค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง